คุณผู้ชมคะคดีฆ่าหันศพนายดาบิตชาวสเปน
ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยไว้ที่มีส่วนร่วมคือสองคน
เป็นหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่งแล้วก็เป็นเพื่อนชายอีกคนนึงนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะนายอาตูที่ตำรวจกำลังตามหาตัวกันอยู่นะคะ
สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
รายงานข่าวบอกว่าจับกลุ่มตัวได้ที่กัมพูชาค่ะ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีฆ่าหันศพชายชาวสเปน
ยืนยันว่าตอนนี้มีหลักฐานเพียงพอที่จะสามารถออกหมายจับ
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่ต่างชาติจับตามอง
ก็อยากให้รอพยานหลักฐานให้แน่นหนาแล้วค่อยขออนุญาตศาลอนุมัติออกหมายจับ
ซึ่งคุณผู้ชมคะคดีนี้มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วสองคนอย่างที่บอกไป
ก็คือนางสาวปริศนาแสงอุบลและเพื่อนชายชาวไทย
ให้นายอาตูไปกดเงินและพาหลบหนี
ส่วนการสอบปากคำนางสาวปริศนาตลอดทั้งวันที่ผ่านมาให้การยอมรับว่า
นายอาตูอาจมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการฆ่าหันศพ
ซึ่งขณะนี้ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน

ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำที่จังหวัดสุรินทร์
ก่อนจะมีการนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กรุงเทพมหานครในวันนี้
พลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดาผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่ากรณีสถานที่หั่นศพนายดาบิด
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานที่ต่างๆ
ที่พยานกว่าสิบปากให้คำไว้ให้ปากคำไว้นะคะ
แต่ต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติเวชวิทยาเพื่อยืนยันว่าเป็นจุดลงมือสังหารและชำแหละศพจริงหรือไม่
ส่วนประเด็นเรื่องของรถจักรยานยนต์สีแดงที่นายอาตูขับออกไป
จะเกี่ยวข้องกับการขนศพและชิ้นส่วนศพไปทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยหรือเปล่า
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเช่นเดียวกันค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนได้เข้าค้นคอนโดของนายอาตูย่านพระรามเก้านะคะ
เพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมพร้อมแกะรอยเส้นทางการหลบหนี

จุดชำแหละและจุดทิ้งศพ

เขตการค้าชายแดนไทยกัมพูชา

กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา

ซึ่งรายงานข่าวล่าสุดบอกว่า
ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที

สามารถจับกลุ่มตัวนายอาตู
ผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าหันศพ
นายดาบิตนักธุรกิจชาวสเปน

จับกุมได้ที่เมืองศรีหนุวิล

เมืองตากอากาศที่มีชื่อเสียงของกัมพูชา

ในขณะที่กำลังจะหลบหนีออกเส้นทาง
ทางทะเลแต่ถูกเจ้าหน้าที่ทางการ

ได้ซะก่อนตอนนี้อยู่ระหว่าง

โดยทางการกัมพูชากำลังนำตัวนายอาตู
เดินทางมายังชายแดนจังหวัดสะแก้ว
ที่คาดว่าจะมีการนำตัวมา

ในเช้าวันนี้ต้องติดตามนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ย

ที่เก็บลายนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุทั้งหมด

กล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง
แล้วก็เก็บพยานวัตถุต่าง
ที่เจ้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ที่บ้านย่านรามคำแหง

และเสื้อที่มีคราบเลือด

เจ้าหน้าที่พบอุปกรณ์เครื่องมือหลายอย่างนะคะ

พบมีดชนิดต่างพบถุงมือ
อยู่ในสภาพใหม่และสภาพที่ใช้แล้ว
เจ้าที่ก็จะนำไปตรวจสอบทั้งหมด

เชื่อว่าคนร้ายน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดี
มีเจตนาตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจ

นายอาตูน่าจะนำไปทิ้ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ

บอกว่าหลังเกิดเหตุชุดสืบสวนได้เชิญตัวพยานแวดล้อมและเพื่อนของผู้ตายและนายอาตู
ตลอดจนคนที่เห็นเหตุการณ์มาให้ปากคำ
มีข้อมูลสำคัญหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัว
การใช้ชีวิตของผู้ตายและการใช้ชีวิตของนายอาตู
ตลอดจนความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนะคะ
เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้น
หนึ่งในการให้ข่าวของชุดสืบสวนบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่านายอาตูไม่ได้ทำงานเป็นหลักแหล่ง
มีรสนิยมชอบกินชอบเที่ยวใช้ชีวิตหรูหราใช้เงินอย่างอู้ฟู้
เมื่อเงินหมดนายอาตูก็จะเข้าหากลุ่มเพื่อนชาวสเปนที่มีเงิน
พอเงินหมดจากกลุ่มนี้ก็ไปหากลุ่มใหม่
ทำให้กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวสเปนรู้จักนายอาตูเป็นอย่างดี
บางรายก็เลิกคบนายอาตูไปเลยนะคะ
จนสุดท้ายนายอาตูมารู้จักกับผู้ตายในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
จากนั้นติดต่อกันเรื่อยมาเพราะว่าเป็นชาวสเปนเหมือนกัน
ผู้ตายก็มีนิสัยชอบเที่ยวชอบดื่มเช่นเดียวกัน
บางครั้งพอดื่มแล้วก็เมาผู้ตายก็มักจะพูดเรื่องส่วนตัว
พูดว่าตัวเองมีเงินเยอะนะมีหน้าที่การงานดีนะ
นี่แหละค่ะน่าจะเป็นเหตุผลสำคัญ
ทำให้นายอาตูอยากได้เงินจากผู้ตายแล้วก็เกาะเหตุนี้
เพื่อประสงค์ต่อทรัพย์นั่นเองค่ะ